กุกกูโปรดติดตามตอนต่อไป

กำลังมากกกกกกกก

แย่ได้เดี๋ยว
ตายสองคน
ตายสองคน
ตายสองคน
ตายสองคน
โปรดติดตามตอนต่อไป

Bari.

นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ชื่อเคทนะคะ เป็นเจ้าของร้าน

ตอนแรกเนี่ยทางร้านเราเนี่ยเปิดมาได้ประมาณสองปีแล้ว
แต่ช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทางเราไม่ได้มีเวลาทำคอนเทนต์เลย

คือลูกค้าเนี่ยต่อคิวตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วร้านเปิดสิบโมงเป็นแบบนี้มาตลอด
ตั้งแต่ช่วงโควิดที่ประเทศยังปิดอยู่
แต่ตอนระหว่างที่เราติดโควิดที่ช่วงที่ประเทศยังปิด
ค่ะ ก็จะมีทีวีมาถ่ายทุกๆอาทิตย์เลยวันละช่อง
เราก็เลยเริ่มมาเริ่มมาเริ่มคิดว่า เราต้องทำอะไรจริงจัง
เพื่อให้คนเนี่ยจำเราได้ไม่ลืมเรา
คือลูกค้าที่มาเนี่ยอาจจะมาเยอะก็จริง
แต่บางทีถ้าทำเอ่อให้ลูกค้ากลับมาซ้ำๆได้เนี่ยมันก็ดีกว่า
แล้วก็เริ่มคิด เหมือนว่า ความแตกต่าง ของคาเฟ่เรา ตอนนี้แรงแต่เครื่องแต่ ทุกอย่างเดิมไม่มี อะไร
นอกจากความสวยงามแล้ว เราสามารถทำอะไรได้อีก
คือที่ร้านของเราเนี่ยจะมีเอ่อเรียกว่าอะไร
อาหารที่เป็นเมนูเกี่ยวกับความทรงจำอะค่ะ
สมมติว่าคุณคุณเอ่อคุณลูกค้ามาเที่ยวเนี่ยไม่ได้จำได้แค่ว่ามากินข้าว
แต่ยังจำได้ว่าฉันมาทำอะไรกับครอบครัว
ให้เราตอกไข่เล่นเองตำส้มตำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะจำได้ว่าเอ้ยฉันมาที่นี่ฉันมีกิจกรรมอะไร
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังได้เห็นเรียกว่าอะไรอะ
หรือว่ามี มีการพายเรือส่ง

คือการอยู่ในเรือเนี่ยก็เป็นอะไรที่ทุกคนจะจดจำ
เพราะว่าน้ำสีฟ้ากับเรือใสๆคนจำได้อย่างเงี้ยค่ะ
เราก็พยายามหาไอเดีย มาว่า กระแสตอนนี้คืออะไร เอาไว้ในที่ ทาง

ทีนี้คนก็เลยจำภาพลักษณ์ที่ร้านเรา

จากที่มันวันละหลายๆร้อยคิว

จะต้องมาตอนเที่ยงถึงจะเจอหรือต้องมาวันเสาร์อาทิตย์
เพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้สึกว่าตื่นเต้น
ถ้าสมมติว่าเราตั้งเวลาไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะแบบเป็นเหมือนการเรามาดูโชว์อะไรสักอย่าง
แต่แต่ถ้าเกิดอยู่ดีๆลงมาด้วยความตื่นเต้นความเซอร์ไพรส์

เขาก็จะแบบมองว่าเออมันมันมันน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็มีหลาย ๆ อย่างบางทีเคสก็เอาตัวอะไรลงไปใส่ในน้ำให้ลูกค้า
มีความแบบตื่นเต้นตัวจระเข้ปลอมฉลงฉลาม
แล้วก็คือเหมือนให้เขาได้มีความ active กับกับกับน้องๆในพนักงานในร้านด้วยค่ะ

คือทำให้คนไม่ลืมเราให้คนจำเรา
แบบ เหมือน พอคนกำลังจะลืมเราปุ๊บเอ๊ะเราเติมเชื้อให้เขาแล้วเอ้ย ครับอืม
เราเหมือนเราเตือนเตือนความจำให้เขาคิดถึงเราเรื่อยๆอะไร
เขาก็จะรู้สึกว่าอยากติดตามเราค่ะ
ตั้งอยู่นะคะ พุทธมณฑลสายสายห้าค่ะ

ถ้าลูกค้าสนใจที่จะมาก็ทักมาในเพจได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ โอเคครับขอบคุณ ลูกค้าคะเงินทอนค่ะ Is a little bit different. Remix.
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป